ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีเหตุการณ์และอุบัติเหตุมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้ที่นครปฐมมีโชเฟอร์รถบรรทุกจอดรถแวะเติมแก๊สนะครับ
แต่ขณะกำลังก้าวลงมาจากรถได้พลัดตกลงมาร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดภายในปั๊มแก๊สริมถนนมาลัยแมนตำบลทัพหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
บันทึกภาพวินาทีที่นายพิเชษใจรื่นอายุ สี่สิบห้า ปีชาวกาญจนบุรี
ขณะกำลังเปิดประตูรถฟังที่นั่งคนขับรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ
แล้วพลัดตกลงมาศีรษะกระแทกพื้น
ไม่นานลูกชายและชาวบ้านก็วิ่งเข้ามาช่วยเหลือและพยายามพยุงให้ลุกขึ้น
แต่ก็พบว่านายพิเชษเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพพบว่าที่หัวแม่เท้าด้านซ้ายของผู้ตายมีบาดแผลและมีเลือดติดอยู่
ลูกชายผู้ตายเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุผู้เป็นพ่อขับรถมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อไปส่งวัสดุก่อสร้างให้ลูกค้าและได้แวะเติมแก๊สที่ปั๊มดังกล่าว
ทั้งนี้สันนิษฐานว่านายพิเชษอาจเกิดอาการวูบหรือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
พลัดตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนกันตังในเขตเทศบาลนครตรัง
แพทย์โรงพยาบาลตรังรวมแพทย์
ประถมพยาบาลชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนน
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์
ติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นรอปภคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งบาดเจ็บสาหัส

เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล

กันชนหลังด้านขวามีรอยบุบจากการชน
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปร่วมงานศพ

ชะลอรถเพื่อเลี้ยวเข้าสมาคม
แต่จู่ก็ถูกรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ

ปิดท้ายด้วยเหตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เกิดเหตุสลดหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบแปด ปี
ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักตกร่องน้ำข้างถนนเสียชีวิต
เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกอำเภอปากพนัง
ผู้เสียชีวิตคือนายประชิดรัตนพงศ์

สภาพศพนอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ในร่องน้ำข้างทาง
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและเป็นถนนลูกรัง
จึงเกิดการเสียหลักหลุดโค้งและตกร่องน้ำ